พูดเรื่องหลงไฟดิฉันก็นึกถึงอีกคนนึงที่เล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
น้องทอยปทมภงนั้นเองนะคะหรือว่าฉายะ
มุกวรณิตนั่นเองค่ะเขาถือเลิกดีปีหมูกันหรือเปล่าดิฉันก็ไม่รู้นะ grand opening กันไปแบบ
ต้องรอสื่อสัมภาษณ์ทั้งคู่ก็กำลังคบหาดูใจกันนี่แหละ
เรื่องมันมาแดงเมื่อปลายปีพี่แจ๊คจากแฟนคลับที่เขาเห็นคู่นี้เนี่ย
เมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาจูจีซะเหลือเกิน
ต่อมาทอยกับน้องมุกเนี่ยได้มาเล่นละครด้วยกันด้วยนะคะ
เฉียดกันไปเฉียดกันมาในตึกแกรมมี่หลายปี
แต่ช่วงนั้นเนี่ยทั้งคู่ต่างก็มีคนของตัวเองอยู่นะฮะ
ยังไม่คลิกกันจนกระทั่งมาโสดกันโค้งสุดท้าย
ฝ่ายหญิงเนี่ยเลิกกับแฟนคุณหมอสุดหล่อมานานปีแล้ว
ส่วนฝ่ายชายก็บ๊ายบายสาวหมวยนอกวงการพอดิบพอดีเลย
แล้วมันคลิกกันหลายเรื่องพี่แจ๊คโดยเฉพาะเรื่องของการถ่ายรูปนะ
เพื่อนเนี่ยก็ที่รู้ก็มาแอบแซวกันเยอะเลยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เราพาคุณผู้ชมไปย้อนฟังสัมภาษณ์ของน้องทอย

พี่แจ๊คไปมาใช่ไหมงานรับปริญญาเจ้าตัวเนี่ย

คือเหมือนแต่ยังไม่พ้นมดแดงรอแฝงพวงมะม่วง
ท้ายน้องมุกนะคะชะนีมุกฉกไปเอาไปฟังสัมภาษณ์ย้อนนิดนึง
ตอนนั้นนางก็บอกอยู่แหละว่านางมีคนคบ

อืมป้าก็อืมนะพูดออกพูดไม่ออกค่ะไปฟังค่ะ

ยังครับยังครับใช่แต่ว่ามีคนคุยแล้ว

ก็ยังอยากให้หลายอย่างมันลงตัวก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าพร้อมจริงมันเรื่องเปิดตัว
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะผิดแปลกอะไรอยู่แล้ว

ดิฉันไม่คาใจคำตอบน้องพลอย
ฉันคาใจคำตอบเย้ป้าของดิฉันมากเลย

เรียนจบแล้วมีแฟนได้ยังน้องบอกมีได้แล้ว

ฉันนึกว่าจะเป็น เขาไม่ได้หมายถึงเธอเขาหมายถึงตัวอีกคน

แล้วคือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคุณผู้ชม

ก็คือคุณเมฆจีรกิจคุณเมฆเนี่ยไม่ใช่แฟนนะเป็นพี่
ใช่แต่คือด้วยความว่าหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่ไง
เสียใจไม่เป็นไรค่ะ สู้ต่อไปรอเจนใหม่ก็ได้นะจ๊ะ